โวยวายอยู่กลางกองถ่ายหนังต่างชาติเลย

คือในคลิปเนี่ยเขาก็บรรยายทำนองว่า

ทำไมต้องมาเซ็ตฉากเป็นแบบนี้
คือต้องบอกว่าถ้าใครที่เคยไปเดินเข้าสารนะคะ
เห็นภาพนี้จะรู้ได้เลยว่าอันนี้ไม่ใช่

ปกติข้าวสารไม่ได้มีแบบนี้ไม่ได้มีป้ายขึ้นเยอะ
ไม่ได้มีตุ๊กตาไม่ได้มีผู้หญิงแต่งตัวโป๊ะ

คุณลุงเขาโวยวายอะไรยังไงบ้าง
เนี่ยคุณผู้ชมดูดูคลิปให้คุณผู้ชมดูคลิป
อ้าว มาที่เถอะ คนอื่นก็ถ่ายกันเยอะแยะเขาถ่ายกันทั้งถนนอะบัตรไฟผมถ่ายกันไม่ได้มามาถ่ายกัน

ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อปู่บางลำพูเขาโพสต์คลิปนี้บอกว่า
ถนนเข้าสารจริงหรือใครทำ ทำทำไม
การถ่ายหนังของคุณต้องสร้างฉากที่มันทำร้าย
ทำลายถนนเข้าสารและวัฒนธรรมประเพณีของไทย
ความรู้สึกของคนไทยมันเจ็บปวดนะครับ
คุณที่เห็นนะตุ๊กตายางนะคะ
ตุ๊กตายางแล้วก็มีผู้หญิงจริง
มีผู้หญิงจริงมีชุดเนี่ย

แล้วก็มีอันนี้มีผู้หญิงจริง
มาใส่ชุดยืนอยู่ริมถนนเลย
เป็นป้ายผู้หญิงดูเซ็กซี่เป็นป้ายผู้หญิงรูดเสา
แล้วก็เป็นภาษาตัวอักษรจีน ครับ

รายละเอียดก็อย่างที่บอกว่าชายเสื้อขาวคนนี้แหละ
คือคุณลุงที่หลายคนเนี่ยติดแฮชแท็กให้เลยว่าทีมลุง
ลุงเนี่ยเขาไปพูดกับทางทีมงานที่มาถ่ายหนังบอกว่า

มาทำแบบนี้ได้ยังไงใครอนุญาต

คนไทยคนต่างชาติสวมชุดว่าวิวก็มายืน
ว่ายน้ำแขวนอยู่บนราวเหล็กและในหุ่นโจ่งแจ้ง
ในคลิปลุงพูดเลยบอกว่าทำแบบนี้

ชาวเน็ตเขาก็มาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลย
ทุกคนเนี่ยเทใจให้ลุงกดหัวใจให้ลุงเลย
บอกว่าการกระทำแบบนี้เนี่ย
กองถ่ายมาทำแบบนี้ไม่เหมาะสมเลย

น่าจะมีผู้เกี่ยวข้องออกมาชี้แจงแล้วล่ะ

กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาเขาดูแลอยู่นะ